มาดูเรื่องที่หลายคนฮือฮานะคะเพราะว่ามีวัยรุ่นอายุสิบหกปีเนี่ยนะคะ
เขาถูกยิงแต่ไม่เป็นอะไรอะเขาก็เชื่อว่าเอ๊มีอะไรเป็นของดีป้องกันหรือเปล่า
เหนียวหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเพราะว่าทีมข่าวของเราเนี่ยก็ตามไปถึงที่เลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะคะคนถูกยิงเนี่ยนะคะถูกคมกระสุนมาเต็มๆอะแต่ว่ามันแค่ระคายผิวเฉยๆเนี่ย
ชี้ให้ดูมันไม่ได้เป็นอะไรเลยอะค่ะ คนโชคดีคนนี้ก็คือนายดีนะคะเป็นนามสมมุติ
อายุสิบหกปีเป็นชาวตำบลวอแก้วอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปางเขาไปเที่ยวงานวัดค่ะ
แล้วก็ถูกกลุ่มของนายสรายุทธใจปินตาและนายเอก็นามสมมุตินะคะใช้ปืนยาวแบบไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสองสองยิงใส่
ขณะที่กำลังกลับจากเที่ยวงานวัด เหตุเกิดบริเวณสาม แยก บ้านทุ่งงิ้วท่าผา หมู่หก ตำบลบ่อแก้วนะคะ จะไป ไหน
แต่เขาถูกยิงแบบนี้เนี่ยเขาแค่มีรอยถลอกเล็กน้อยบริเวณสะโพกขวาเท่านั้น
สืบสวนสอบสวนก็ทราบว่าในคืนเกิดเหตุที่นายดีและเพื่อนไปเที่ยวงานวัดแห่งหนึ่ง
กระทั่งงานใกล้เลิกค่ะก็มีวัยรุ่นต่างหมู่บ้านสองคนเป็นอาริกันนี่แหละ
มาก่อเหตุชกต่อยกันจนทำให้งานเนี่ยไปต่อไม่ได้ต้องยุติลงกลางคันแบบนั้น
ซึ่งคนที่ชกต่อยกันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกลุ่มของนายดีนะคะ
แต่ก็พากันขี่รถกลับบ้านตามปกติสุดท้ายมาถูกยิง
ไปฟังเสียงของผู้ถูกยิงหน่อยนะคะ
สิบกว่าคนครับขับรถดีมลอยมาครับ แล้วก็น่าจะถือปืนมาด้วยครับแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัดครับ แล้วก็ยิงมาหาหมู่ผม ประมาณ หลายนัดอยู่ครับ ตอนนั้นยังไม่รู้สึกว่าเจ็บอย่าง แบบเหมือนมีระเบิด มาแป๊บอยู่ข้างหลังครับ คือคือได้ยินเสียงดังดังแป๊กนึง
แต่บดังมากครับ แล้วเจ็บก็ครับ บะฮู้ซึกครับ อืมนายดียังบอกอีกนะคะว่า ส่วนตัวนี่นะเขาเชื่อว่าคงเป็นเพราะบารมีของเหรียญพระครู ครับ
จารุวงพิพัฒน์รุ่นฉลองพัดยศของวัดดอนเมือง
และพระที่พ่อมอบให้ซึ่งเขาก็ห้อยคอยเป็นประจำที่โชว์นี่แหละค่ะ
แล้วส่วนหนึ่งก็คาดว่าอาจจะเป็นเพราะ
เนื่องจากจุดที่ยิงเนี่ยนะคะอยู่ห้าสิบเมตรห่างออกไปอะค่ะ
ทำให้แรงกระสุนส่งมาไม่พอ
ประกอบกับปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนไทยประดิษฐ์
ก็เลยทำให้กระสุนเนี่ยมาถากแค่เฉียด
แค่ระคายผิวเล็กน้อยนะคะ
ส่วนนายสรายุทธ์และนายเอนั้นก็ถูกจับได้แล้วนะคะ
พร้อมนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็ไปตรวจค้นที่บ้านก็พบปืนที่ใช้ก่อเหตุจริง
ก็เลยนำตัวส่งดำเนินคดีต่อไปนะคะ